ทำเอาสาวอกหักดังเป๊ะทั้งประเทศเลยล่ะค่ะ
เมื่อน้องอาชิค่ะลูกชายสุดหล่อของคุณพ่อฟุ๊กเกริกพลเนี่ยค่ะ
เปิดตัวสาวคนรู้ใจไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ
นี่เลยค่ะน้องมีย่านะคะลูกสาวคนสวยของคุณพ่อพีชทองเจือนั่นเองค่ะ
ซึ่งเราก็จะได้เห็นโมเมนต์ภาพน่ารักของสองครอบครัวนี้
เวลาไปเที่ยวเนี่ยเขายกไปสองครอบครัวเลยนะ
โดยล่าสุดนะคะคุณพ่อฟุ๊กออกงานอีเวนต์ค่ะ
ก็ได้พูดถึงความสัมพันธ์ของลูกชายกับน้องมีย่าเนี่ยแหละค่ะ

ปรารถนาดีต่อกันนะคะเพราะว่าเขายังเด็กอยู่ค่ะ

ว่าเวลารักไม่ต้องอินเยอะมาก

เราก็รู้สึกว่ามันเป็นช่วงวัยของเขา
แล้วก็การที่เขาได้เรียนรู้คบกับใครสักคน
แล้วก็น่ารักก็ดีก็เป็นห่วงครับ
เพราะว่าเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าคือสังคมปัจจุบัน

ที่อาจจะต้องสะดุดสักวันหนึ่ง

อยากให้ทุกอย่างมีแต่ความพอดี
ก็คือก็รักกันเป็นห่วงกัน

ไม่อยากให้อินหรือเวอร์วังอลังการเกินไป

หลายคนถามว่าอุ้ยลูกพี่ฟุ๊กหล่อนะ

แต่เป็นอาชีพเองที่ไม่อยากจะรับงาน

เจ้าของสินค้าก็อดใจรออีกนิดนึงละกันนะคะ